ในมุมของผู้สูญเสียแม่และลูกสาวของผู้ตายนะครับ
วันนี้ก็ไปที่หอพักนี่แหละครับนะครับ
นิมนต์พระท่านไปอัญเชิญดวงวิญญาณของลูกสาว
ให้ออกมาจากที่ที่เธอถูกฆ่าครับ
ลูกนะ ไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกไปอยู่กับแม่นะลูกนะ แม่รักลูกนะลูกโอ้ ลูกแม่โอ้ย โอ้ แม่มารับลูกกลับแล้วนะลูกนะ

นะลูกนะไปเลี้ยงลูกของลูกนะลูกนะ ไปเกิดที่ดีๆลูกนะ

ไปอยู่กับแม่ลูกกลับบ้านนะลูกนะ
เนี่ยของของลูกแม่จะเก็บไว้หนูหมดนะลูก
นางสมจิตอายุห้าสิบเก้าปีและนางสาวมณัตนันอายุสิบเจ็ดปี
และแม่และลูกสาวของนางสาวดารุณีครับที่ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตในห้องนี้
นิมนต์พระภิกษุครับมาจากวัดมรุกไทยวัน
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกจากห้องพักไปที่วัดเพื่อจะทำพิธีทางศาสนา
ลูกสาวและแม่ของผู้ตายร้องไห้อยู่ตลอดเวลาทำพิธีครับคุณผู้ชม
แม่เล่าบอกว่าเรียกร้องให้ตำรวจเลยนะ นะครับพาคนร้ายที่ก่อเหตุ
มาขอขมาศพลูกสาวที่วัดส่วนเรื่องคดีเนี่ย
อยากให้ถึงโทษประหารชีวิตทำไมถึงทำกันได้
สนิทกันขนาดนี้แม่ก็รู้อยากได้เงินอยากได้ทองก็เอาไป
ทำไมฆ่ากันสอดคล้องกับนางสาวมณัตนันนะครับ
ที่เรียกร้องให้คนร้ายได้รับโทษประหารชีวิตเช่นเดียวกัน
ให้ตายตกไปตามกันเลยโกรธมากที่ทำกับแม่
น้องเองก็บอกว่ารู้จักกับคนร้ายเป็นอย่างดีก็แม่นี่แหละ
เป็นเพื่อนแล้วก็แนะนำให้หนูเนี่ยรู้จักกับคนนี้นะครับ
เมื่อคืนน้องรู้สึกว่าแม่มาหานะครับแล้วก็ตอนนอนหลับ
รู้สึกเหมือนแม่มากอดเธอเอาไว้ครับ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ หนูไม่ยอม ล่าสุดจับได้แล้วอยากบอกอะไรกับ คนนี้เพื่อนสนิทแม่คนนี้ อยากให้ประหารค่ะ หนูไม่ยอม อยากจะให้เขาฆ่าไปเลย
แล้วก็เอาตัวมันมาขอขมาลูกสาวแม่ ที่วัดเนี่ยลูก อมให้เข้ามาขมาลูก ที่วัดน่ะเหรอ อ๋อยอมให้ยอมให้มาเข้ามาขมาย ในส่วนตัว
รู้จักกับเขาไหมคนคนเคยแม่เคยรู้จักคนหนึ่งลูกสาวแม่คนที่เสียชีวิตน่ะ
พาไปหาแม่ที่แม่ทำงานอยู่ลูก
คุณแม่กับน้องสาวก็เอานะครับเข้าของเครื่องใช้ของผู้ตายเนี่ย
หอพักก็กลับไปที่บ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ
ยังไงก็ข่าวเย็นไทยรัฐขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ